แตกก็ต้องแตกหักก็ต้องหักนะคะ
เพราะว่า แล้วก็พูดตรงๆอีก

แต่เขาไม่รู้รักเราหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้

ไปอยู่บ้านกันนอนกินบ้านกันเป็นเดือน

นี่ชาวเน็ตชาวเผือกรู้ทุกเรื่องเลยว่า

เรียกคนมาด่ากันในเพจตัวเอง อื

จำข้อความได้ไหมครับที่เขาโพสต์

แล้วการก็และนักข่าวโทรมาเต็มเลย

ขอสัมภาษณ์พี่การแตกหักอะไรเงี้ย

นอนตื่นมา อะไรกัน
อะไรไม่เข้าใจเสร็จละ

คือทุกเรื่องคือนักข่าวเล่าให้ฟัง

ก็บอกว่านี่เขาโพสต์อย่างนี้แล้วอะไรอะไรเงี้ย

รักกันอยู่ดีๆทำไมอยู่ดีๆเขาเขาถึงมาแบบ

การช่วยเขาให้เขาหมดนะ

ให้อาไปศัลยกรรมเนี่ย

เออ แต่ว่าคือเรา

เราก็พาเขาเข้าไปแนะนำแล้วก็

ได้ทำฟรีอะไรเงี้ยนึกออกปะ

สองสามแสนอะ เสร็จแล้วก็ ยังไม่พอนะ อื ม

อังกฤษ อืม อืม อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะเยอะแยะไปหมดอืม
แต่ว่าเขาทำอย่างนี้คือ

ครอบครัวการนะที่แบบเข้ามาแล้ว

จิตใจกันไม่ขนาดนั้นหรอก

เป็นคนที่โพสต์จริงๆเนี่ยเป็นคน

ไม่เคยแบบว่าเห็นใครปุ๊บ

เจอใครถ้าไม่มีอะไรคุยปกติอะไรเงี้ย

ตอนเขาเข้ามาเขาน่ารัก

อะไรอย่างเงี้ยความสับสนเด็กก็มีเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหาอีกละ

สรุปก็คืออยากให้ทางโน้นตรวจดีเอ็นเอ
อันนี้การยังไม่พูดถึง ดี เอ็น เอ เลย
ของการเพิ่งพูดถึงประมาณสี่วัน
แล้วก็เป็นข่าวเลยข่าวสดน่ะ
ก็คือนั่นอะคือวันที่การเพิ่งพูด อ่า
คือวันก่อนหน้านั้นวันหนึ่งอะเป็นการการค่อยพูดถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ
สรุปก็ทุกวันนี้ก็ยังยืนยันอยากให้ไปตรวจ
เพื่อความชัดเจนเนาะหรือยังไงครับ
ก็คือว่า เรื่องของมนุษย์คนเนี่ย ใคร
ลูกใครอะไรมันไม่ใช่หมาแมวนะ
กับแมวมันยังเป็นพ่อเป็นแม่กินนมแทนกันได้ ความ ผูกพัน หรืออะไรมันมี
ไม่ใช่ลูกเสก ไม่ถ้า

เงินค่าเลี้ยงดูก็ นะ มีศักดิ์ศรีไม่ต้องมาเอา
เพราะว่าไม่ใช่ ถ้าจะเอาอะไรก็
ลีอองนี่รักนะ แต่คุณทำร้ายเด็กเอง
คุณทำร้ายลูกคุณเอง ก็คือว่าคุณทำให้เด็กมีมลทิน
ไอ้เรื่องเนี้ยมันจะเป็นตาบาปของเด็กไปจนถึงเขาโตเขาก็ต้องมาอ่านเจอ
เข้าใจปะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟน้องเสือน้อง
วังลอนดอนก็รักลีอองการก็รักลีอองแม่งจิตใจพวกการเสกอย่างเงี้ย อะกับลูกคนอื่น ไม่ใช่ลูกเสก
แล้วพวกเราอะผูกพันไปแล้ว ตอนนี้เขาสองขวบ
ตอนนี้เบรกได้ก็เบรกก่อน

มีเงินมีฐานะพร้อมที่จะเลี้ยงดูลูกคิดถึงลูกตลอด
แล้วก็ตอนที่เขาไม่ได้เอาเรียง

ทำไมกันจะไม่รู้ก็รู้หมดแหละ

อะ อันนี้เรื่องจริงหรือจะเถียง

ในเมื่อพ่อพ่อเขาอุตส่าห์ยอมเป็น

คุณทำลายทั้งลูกคุณเอง
ฝากถึงคุณตาด้วย

ทำลายหลานทำลายลูกตัวเอง

จิตใจอะความรู้สึกอะอารมณ์อะ

แล้วก็ทำลายพ่อของลีอองเอง

มันไม่ใช่อะ ไม่ใช่คนอะอำมหิตแล้วอันเนี้ย

ก็ไม่มีใครที่แบบทำได้หนักขนาดนี้นะ
เท่าที่แบบว่าคนแบบเอาลูกมาเป็น

ละครอะไรแบบนี้ยังแบบ มันว่ายังไม่มีเลย

พูดตอนที่ตอนที่แฮงที่เขาโพสต์ให้คนมาด่าเยอะมาก
การปรามเขาไปนะกับคุณตาเขากับเขาว่า
แก้ข่าวเดี๋ยวนี้นักข่าวโทรมาหาพี่เขาไม่สนใจ

แล้วการไม่เคยบอกให้เขาพาลูกไปตรวจ ดี เอ็น เอ
เพราะตอนแรกในใจกลางคิดว่า
ใช่ไม่ใช่ก็ช่าง หมาแมวกูยังเลี้ยงได้
ก็คือแล้วเด็กคนนี้มันน่ารักแล้วก็หลงรักไปแล้ว
ก็จะเลี้ยงเป็นลูก ทำไมอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอมาคิดอีกที
พวกชาวเผือกมีคอมเมนต์เยอะที่ประมาณว่า
ทำร้ายพ่อของเด็ก ทำบาปกับพ่อของเด็ก
พ่อของเด็กเขาก็ต้องการลูกเขา แต่เราเอามาเป็นเจ้า
มาเอาลูกเขามาเป็นของเรา เข้าใจปะ อ่าฮะ
ตรงเนี้ยตอนแรกที่การไม่เล่นนะ การไม่เล่นเรื่อง ดี เอ็น เอ เลย
เพิ่งมาเล่นเมื่อประมาณสี่วันใช่ป่ะทีวีพูเมื่อวานเอง
เพิ่งเพิ่งมาเล่นได้สามสี่วันเอง ก็คือคอมเมนต์เนี่ย
การไปอ่านเจอหลายคนที่พูดบอกว่าสงสารพ่อเขา
แต่ก็มีบางส่วนเขาบอกว่าคุณกานต์เป็นคนจุดประเด็นขึ้นมาเองเออเอง

ก็คือคนรู้เยอะมาก แต่คือ
ข่าวกันไม่สนใจอยู่แล้วเพราะคือเพจข่าวมันไม่ใช่คนที่ติดตามจริงๆเขาติดตามเฉพาะเห็นในข่าวว่าการร้าย
การร้ายแต่การแล้วกันก็ก็ร้ายตรงๆอะแต่คือร้ายกับคนที่มันร้ายกว่ากับการกับครอบครัวของการ
แล้วก็ร้ายกับคนที่มันทำเลวกับคนอื่น แต่ คือกันไม่ร้ายกับใครเลยกันใจดีด้วยซ้ำมันจะบอกให้ อื ม อะ
มติว่าทุกวันถ้าวันหนึ่งแซนด์วิชโอเคไปตรวจแล้ว สมมติว่าใช่ก็ถือว่าเลี้ยงดูเนาะสมมติอะ
สมมติว่าถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ก็ยังรักและเลี้ยงดูหรือยังไงครับ
ถ้าไม่ใช่ ถ้าเขาอะออกไปตรวจให้เรียบร้อยอะไม่ใช่ เราไม่ทอดทิ้งการคุยกับ เสกแล้ว อืม
การจะขอรับเป็นลูกบุญธรรม ถ้าเขาโอเคให้ ก็โอเคเราก็ยินดีเพราะว่าเออเขาเราก็รักเด็กอะเนาะ
เด็กคนนี้มันผูกพันไปแล้วก็มาอยู่กับเราแล้วตั้งหลายคบกันมาสี่ห้าเดือนแล้วอะ อ่า
แล้วคราวเนี้ย การก็คุยกับน้องเสือกับเสกแล้วว่า ทำใจเถอะนะอะไรเงี้ย
ถึงไม่ใช่ อ่าสายเลือดเรา เราถ้าสมมติว่าไม่ใช่สายเลือดเรา
แต่เราก็รับเป็นน้องบุญธรรมเป็นลูกบุญธรรมของเราได้
เราไม่ได้ทอดทิ้งก็ส่งเสียเลี้ยงดูได้เหมือนเดิมไปหาไปรับไปมาหาสู่กันได้เหมือนเดิม
แต่ก็คุยเคลียร์กับเสือกับเสกเรียบร้อยแล้ว อืม อื ม แต่ก็ยังยืนยันเนาะว่าอยาก
เพื่อความชัดเจน นะฮะ อ่าแต่ถ้าคุณไม่ตรวจเนี่ย คือคุณจะทำให้สังคมมองว่า
ไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูทั้งๆที่เป็นลูกของเสก อ้าว อะไรถูกป่ะ อ่าฮะ
ถ้าเขายอม เราก็จะจ่ายค่าเลี้ยงดู เหมือนกัน อืม อื ม
แต่ถ้าเขา ยอมรับให้เราเป็นพ่อแม่บุญธรรมนะ อืม
อ่า อ่าแล้วการก็กล้าพูดอย่างเงี้ย อืม อื ม
เขาปรับความคิดทัศนคติแล้วก็ แผนการอะไรของเขาอะ
ทิ้งให้หมดด้วยไม่ใช่แบบ อะไรไปอะไรของเขาเลอะเทอะอะ
มีอะไรเอาตรงๆเลยดีกว่า อยากด่าด่ามาเลยแบบเนี้ย
ทำได้ป่ะ อะ อืม สรุปจำไม่ได้เลยเหรอ?
ข้อความที่เขาโพสต์ด่าเราที่เป็นจุด จุดแตกหักนะฮะ ไม่เคยอ่าน
กล้องไปรื้อเอ่ยไปรื้อเองเลย ไม่รู้เอง
มันมีในเพจข่าวต่าง ๆ อ่า ไปรื้อในเพจข่าวได้เมื่อเดือนตุลา ได้ได้
ตุลาคมปีที่แล้ว อ่าฮะ ปีเ ออนี่มันปีใหม่เออตุลาคมที่ผ่านมา